มาดูคลิปที่อยากจะเตือนอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องของการขับรถต้องผ่านทางรถไฟ
เครื่องกั้นลงแล้วรถไฟจะมาแล้ว
แต่พฤติกรรมไปดูเลยฮะว่าคนขับรถเขาทำอะไร

เอามุดหน่อยรถไฟยังไม่มายังพอผ่านได้

กำลังใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ด้วย

พี่พี่แน่มากเลยอะ หลายอย่างเหลือเกินอะ
ถามว่าเขามองซ้ายมองขวาไหม

คลิปนี้เอามาให้คุณผู้ชมดูนะคะดูแล้วอย่าทำตามนะคะ

เพราะว่าโชคดีไปมันผ่านไปได้แต่ถ้าเกิดผ่านไม่ได้เนี่ย
รถไฟมาพอดีเนี่ยมันก็นะสูญเสียแน่
คลิปนี้มีคนเขาถ่ายเอาไว้ขณะที่เขาจอดรอ
เครื่องกั้นมันลงมาและรถไฟจะไป
เพจทางด้านของเจ๊ม้อยวีพัฒน์เนี่ยไปลงอีกทีนึง
แล้วก็บอกว่าแฮสแท็กดูเอาไว้นะคะ
ขนาดไม้กั้นเอาลงมาเรียบร้อยก็ยังขับผ่านแบบง่าย
คุยโทรศัพท์สบายรถไฟผ่านไม่ผ่านไม่สนมักง่ายมาก
ถ้าโดนชนก็จะเรียกร้องอีกนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้มองถึงความ พฤติกรรมของตัวเอง
ในการขับรถแล้วก็ไม่รักษากฎหมายด้วย
แต่ว่าก็เนี่ยฮะมันจะมีอะไรแบบนี้บ่อย
ย้ำเตือนกันเช้านี้หลายท่านคงต้องขับรถ
แล้วต้องผ่านเส้นทางรถไฟแบบนี้นะทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
ก็ต้องเคารพกฎจราจรด้วยเพื่อความปลอดภัยของชีวิตท่านเองนะครับ ใช่ค่ะ